ตาไว เนี่ยไม่เห็น อะเนี่ยไม่เห็น นั่นไง โยงข้ามเลย เรามองซ้ายมองขวาด้วยนะน่ะมัดผมเลย

เรายอมรับแล้วใช่ไหมว่าเราไม่ได้คืนตังค์เขาอะ

เงินเราไปทำอะไรครับ ก็เล่นการพนันครับ อืมแล้วเราทำไมไม่ติดต่อคืนเขา
เราเรารู้ไหมว่าตกมาจากรถเขาอะ รอรอ เรามาแล้ว ไม่รู้ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่น้องเจอประมาณเท่าไหร่ เก้าหมื่นกว่าเก้าหมื่นห้า เก้าหมื่นห้า
แล้วหายไปไหนหมื่นหนึ่ง ไม่ไม่ทราบเลยครับ จริงครับ แล้วเราเอาไปซื้อมอไซค์จริงไหม
มอไซค์คันเท่าไหร่ครับ หมื่นห้า แล้วเราแบ่งตังค์ให้แฟนไหม แบ่ง

ก็ให้โอกาสเขาสองวันวันนั้นมันเป็นวันศุกร์กลางคืน
แล้วก็เลยรอเสาร์อาทิตย์ พอไม่แน่ใจก็วันนั้นมันเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยก็เลยรอ
เผื่อเขาจะแบบมาคืนเราอะไรคิดเป็นแบบเออพลเมืองทั่วไปอะไรเงี้ยเนาะ
จะมาคืนเราค่ะพอวันจันทร์เราก็เลยมาแจ้งความ
พอมาแจ้งความก็ตำรวจก็ทำดำเนินคดีก็จับได้ภายในวันนั้นช่วงประมาณ สี่ทุ่มกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณกลางคืนอะพอโทรมาบอกประมาณตีหนึ่งว่าได้ตัวคนร้ายแล้วค่ะ

พันค่ะ ทำไมต้องพกเงินเยอะขนาด
ไม่เพราะว่าพี่อะทำอาชีพค้าขายบางคนอะคนแก่ซื้องัวไปเนี่ย
เขาก็ไม่ไม่มีแอปโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็ต้องเงินสดไปจ่ายเขาอะไรอย่างเงี้ย มันแบบนี้นะคะ
เพราะว่าพี่วันรุ่งขึ้นมันจะเป็นเป็นนัดงัวที่พะเนียดวันเสาร์ อืม
ที่จะต้องไปไงเพิ่งมาส่งหลานมาเยี่ยมแม่พอดีอะ
เช้าพี่ต้องไปซื้องัวไงคนแก่แถว
เราบางทีเราต้องเอาเงินสดจ่ายเขา ใช่ เขาไม่มีแอปธนาคาร
น่ะเหมือนว่าจะเป็นคนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาบอกว่าเขาเจอประมาณเก้าหมื่นห้าเนี่ย

เขาเอาไปแบ่งกับแฟนเขาก่อนครึ่งนึง
แล้วที่เหลือเขาก็ซื้อมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
แล้วก็โทรศัพท์มอไซค์หมื่นห้าโทรศัพท์ห้าพันห้า
สล็อตเกมสล็อตหมด แต่ตอนนี้เงินในใจของที่นี่คือหมดไปแล้ว
ที่เราเห็นอยู่แค่นั้น แล้วเขารับปากจะชดใช้อะไรไหมครับ ไม่ไม่ไม่

คนแบบนี้เนาะเราจะไปเอาอะไรเขาได้อะ
ถ้าคนเขาดีจริงเขาก็คงจะคืนกระเป๋าเราแล้วเนาะ